เจ้าโทนล่าสุดมาทำอะไรให้ต้องติดตามไปดูนะฮะ

มันเป็นแมวเซเลปเราก็ต้องติดตามกันหน่อยว่า

อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ช่วงใกล้แห่งวันความหวังแบบนี้
เจ้าโทนก็จะดูตัวอ้วนพีขึ้นทุกวีทุกวัน

คือบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขามีความเชื่อไง
ว่าเจ้าโทนจะให้โชคให้ลาบนะ
แล้วเวลามันเดินไปที่รถคันไหนนะ
คุณเชื่อไหมประชาชนแถวนั้นเขาเดินตามมันไปด้วยนะ

ตอนนี้ต้องเดินตามแมวอะแมวเดินไปไหนหยุดตรงไหนต้องดู

แล้วผมไม่ได้บอกว่าไปคันไหนคันนั้นแล้วจะได้โชคได้รับ

แต่ไอ้ที่ว่าไปแน่ก็คือไปนอนบนแผง
บนแผงลอตเตอรี่ อันนี้คือที่ประจำมันเลย พุงใหญ่มาก กลายเป็นที่นอนไปแล้ว นี่ไงโอ้พุงพุงใหญ่มาก
ไอ้โทนกินทั้งวันกินแล้วก็นอน
แล้วก็มานอนตรงแผงเนี่ยคือ เรื่องของเรื่องถ้าวันไหนมันไม่มานะ จ้า
ชาวบ้านเขาก็ไปจับมัน เอามานอนแล้วดูสิ
เอาหางปัดให้หน่อยก็ยังดี
เหมือนกับเป็นการปะพรมเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับใบลอตเตอรี่
ใบนั้นที่มีลูกค้าซื้อไป
เป็นเรื่องของความเชื่ออันนี้บอกตรงนะว่า
ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนเคยถูกจริง

เคยถูกจากการที่โทนไปนอนบ้างไปเดินเหยียบย่ำบ้างอะไรบ้าง

ใช่แต่คนที่ผิดก็เยอะเหมือนกัน

ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ไอ้แมวตัวนี้ไปเหยียบย่ำตรงไหน ค่ะ

มันเป็นไปไม่ได้คือมันอาจจะเป็นด้วยความบังเอิญ
หรืออะไรโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าเห็นความน่ารักของเจ้าโทนแล้วก็ดูแบบน่าเอ็นดูดี
ให้ดูในมุมนี้ก็แล้วกันเนาะตอนนี้อ้วนพีใช่